เมื่อวานนี้มีข่าวใหญ่นะคะ

อันนี้เรื่องแรกมูลค่าแรกปลาใหญ่กินปลาเล็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะว่าเป็นสำหรับนักพัฒนาเป็นส่วนใหญ่มากกว่า
เข้าร่วมงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของบริษัทนะคะ
ก่อนที่เริ่มงานแถลงข่าวค่ะ ทิมคุกก็ได้กล่าว
ขอให้ทุกคนเนี่ยเข้าร่วมที่เข้าร่วมงานนะคะให้ไว้อาลัยกับเหยื่อจากเหตุการณ์กราดยิง
ในสถาบันสถานบันเทิงเมืองออแลนโดแล้วก็กล่าวประนามการกระทำนี้
เปิดตัวหลายอย่างแล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อนะคะ
มาจริงนะคะ รออัปเดตกันละกัน
ตื่นเต้นเลยอะ ตื่นเต้นตื่นเต้น
ก็ปรับการทำงานให้เร็วขึ้น มีความหน่วงน้อยลง มีแบบหน้าปัดให้เลือกเพิ่มค่ะ
มีหลากหลายสีนะคะแล้วก็เพิ่มความสามารถด้านฟิตเนสให้แม่นยำขึ้นอีกด้วย
มีหน้าจอ lock screen แบบใหม่ โดยฟังดีๆ ถ้าคุณถือรุ่นเหล่านี้อยู่
ช่วงปลายปีนี้ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปล่อยเป็นเวอร์ชัน beta
สำหรับนักพัฒนาที่เขาไปสมัครเรียบร้อยอยากจะเข้าไปแฮ็กโค้ดไปพัฒนาอะไร
ก็ทำได้เท่านั้น พวกเราเนี่ยกันยากันยา พร้อมกับรอเปิดตัวสินค้าใหม่ ซึ่ง น่าจะเป็น iPhone เจ็ด อืม กันยา อยาก รู้
อยากรู้ว่าตกลงเขาจะเปิดไหม คืออันนี้ตกมา สามสิบห้ารอบแล้ว ธรรมดาต้องเปิด

อยากรู้ว่ามันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยเหมือนที่เขาชอบทำล้อกันหรือเปล่า

คือต้องเป็นหูฟังเฉพาะ

ใช่ จาก Apple เท่านั้น หรือไม่ก็ต้องใช้เป็นหูฟังบลูทูธ
ซึ่งสาวกหลายคนก็มาต่อว่ากัน

แต่เป็นแค่ข่าวลือยังไม่รู้จริงหรือเปล่า

จริง มีความจริงค่อนข้างสูงสำหรับข่าวนี้

ไม่เป็นไรคุณใช้รุ่นเก่ารุ่นเดิมไปแหละดีแล้ว